สวัสดีครับได้เวลาตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วนะครับ
ในจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันค่ำวานนี้
เราได้มีการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเข้ามาปกคลุมหลายจุด

วันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมากรุงเทพมหานครก็ได้เจอกันแล้วนะครับ
ทำให้เกิดการจราจรติดขัดในหลายพื้นที่เลยทีเดียวแน่นอน
สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้ก็คือสถานการณ์ความหนาวเย็นนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ติดตามกันให้ดีนะครับ
แต่แน่นอนครับมาดูเรื่องของฝนก่อนวันนี้
หลังจากที่กลุ่มฝนนั้นเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝน

สีฟ้านี่คือการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมพัทยาครับ
พบว่าหลังจากนี้กลุ่มฝนจะค่อยมีการเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนดันลงมานะครับ
แถวอินโดนีเซียทีเดียวนะครับ
จึงทำให้คาดการณ์ว่าสุดสัปดาห์นี้
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะลดลงนะครับ
แต่ว่าวันสองวันหลังจากนี้เนี่ยนะครับคงต้องระวังฝนกันอยู่นะครับ
ก็จะกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังวันที่สิบสามเป็นต้นไปนะครับ
ก็เป็นช่วงที่บริเวณความกดอากาศสูงอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
ฝนก็จะกลับขึ้นมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อีกครั้งหนึ่ง

สถานการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อน

ในพื้นที่ภาคเหนือครับหลังจากนี้อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต

ต่ำสุดพื้นราบอยู่ สิบสาม องศานะครับ
บนยอดดอยอยู่ที่ประมาณสามองศาเซลเซียตครับ

ลดเยอะเลยทีเดียวหกแปด องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบสามองศาครับ
ยอดภูต่ำสุดอยู่ห้าองศาเซลเซียต

หนาวเย็นเช่นเดียวกันคาดการณ์ว่าจะต่ำสุด
อยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียตนะครับ

ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียต
ทะเลนั้นก็มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่บริเวณทางตอนล่างของภาค
คลื่นมีความสูงประมาณสองสามเมตร

ฝนนั้นตกเล็กน้อยนะครับร้อยละสิบถึง
พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร

ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็คาดการณ์ว่าเรามีลุ้นว่าอุณหภูมินั้น
จะลดต่ำกว่า๒๐องศาเซลเซียต
อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียต

ก็มาดูกันครับว่าการคาดการณ์นี้จะแม่นยำแค่ไหน
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ